เปิดปากกับภาคภูมิ
วัดวัดเพียมาศของของเราเนี่ยไม่มีเจ้าวาดมา ห้าสิบหก ปี
เป็นช่วงที่ไม่มีการพัฒนาไม่มีการบูรณะซ่อมแซมปฏิสังขรณ์วัดวาอารามอะไรเลย
มีการประชุมปรึกษาหาลือเป็นเกือบสิบครั้ง

วัดไม่มีเจ้าวาดมาสิบห้าสิบหกปีเนี่ย

ทางผู้นำมีอิทธิพลในทางการเมือง
มีอำนาจโดยที่ชุมชนไม่สามารถที่จะกล้าโต้แย้ง
ไม่สามารถที่จะกล้าลุกขึ้นมา

จะให้ทางวัดจัดหาช่างสถาปนิก
ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมีความรู้เรื่องโครงสร้าง
มาให้ข้อมูลกับชาวบ้านแล้วก็มาตรวจสอบโครงสร้างของกุฏิหลังนี้ดู
มันจำเป็นที่จะต้องลื้อถอนจริงไหม
จะต้องดำเนินการบูรณะซ่อมแซมแค่นั้นก็สามารถใช้งานได้อยู่
เพราะว่าชาวบ้านเสียดายเพราะว่าเกิดความมองแหน

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องที่เกิดขึ้นในวัดวัดหนึ่งที่จังหวัดศรีสะเกษนะฮะ
วัดเพียมาศอยู่ที่ตำบลหนองแคอำเภอราศรีสลัย
ท่านชื่อพระมหาตะวันตะปะคุโนนะฮะ
จ้าวาดวัดเพียมาศนะครับท่านโพสต์เอาไว้เกี่ยวกับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวัดนะฮะ
แต่พบว่าเรื่องของ การบูรณปฏิสังขรณ์การดูแลวัดต่าง
หรือแม้แต่เงินบัญชีต่างในวัดเนี่ย
มันมีปัญหาเกิดขึ้นกับ ผู้นำชุมชนในพื้นที่
เพื่อจะหาทางให้พ้นจากการเป็นจ้าวาดวัด
มันก็เลยเป็นปัญหาเอ๊ะตกลงมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ผู้นำชุมชนที่ถูกกล่าวอ้างถึง เขาก็ออกมาให้ข้อมูล
บอกความจริงแล้วมันเป็นเรื่องของสาราการประเรียน
ที่เป็นสาราการประเรียนเก่าแก่ของทางวัด
แล้วเจ้าวาดจะไปรื้อถอนแล้วชาวบ้านเขาไม่ยอม
วันนี้ผมก็เลยต้อง นิมนต์มาพูดคุยกันหน่อย
แล้วเดี๋ยวถ้าทางผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่า
กำลังดูรายการอยู่ ถ้าสะดวกจะพูดคุยกัน
เมื่อสักครู่นี้ผมโทรไปหาแล้ว เดี๋ยวยังไงผมจะจะหาเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวจะต่อสายลองไปสอบถามอีกทีนึงจะให้เป็นข้อมูลหรือว่าถ้าจะ
พูดคุยผมกับผมในรายการผมก็ยินดีนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ
เปิดปากกับภาคภูมิเดี๋ยวจะลองคุยกันดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
กับปัญหาที่เกิดขึ้นในวัดตรงนี้เพราะเจ้าวาดวัดบอกว่าความจริงแล้ว
ลักษณะแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นที่วัดเพียมาศวัดเดียว
มันอาจจะเกิดขึ้นกับหลายๆวัดทั่วประเทศหรือเปล่า เรื่องที่เจ้าวาดไม่มีอำนาจ
ในการปกครองดูแลวัดอย่างแท้จริง แต่ไปมีกลุ่มคนหรือคนในพื้นที่เข้ามา
ครอบงำบริหารจัดการวัดตกลงตรงนี้มันเป็นยังไงกันแน่ วันนี้ในรายการนะครับ
เปิดปากกับภาคภูมินะครับ ผมนิมนต์ท่านจ้าวาดวัดเพียมาศนะครับ
พระมหาตะวันตะปะคุโนมาในรายการนะครับและอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือ
อาจารย์จตุรงค์จงอาสานักวิชาการด้านพระพุทธศาสนา ซึ่งความจริงก็เป็นคนติดต่อสื่อสาร
แล้วก็แจ้งเรื่องราวข้อมูลต่างในเรื่องนี้มาที่ผมด้วยแล้วก็ได้พูดคุยตรวจสอบกันแล้ว
ก็เลยเชิญมาพูดคุยกันด้วยนะครับ สวัสดีอาจารย์จตุรงค์นะฮะ นิมนต์นมัสการพระคุณเจ้าฮะ หลวงพ่อเจ้าวาดวัดเพียมาศนะครับ
ก็เลยต้อง เรียนเชิญนิมนต์ท่านมาสอบถามมาพูดคุยกันหน่อยนะฮะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อาจารย์จตุรงค์เดี๋ยวคงจะต้องให้ข้อมูลนะฮะ ว่าเออตกลงแล้วในวัดการบริหารจัดการต่างๆเนี่ยมันยังไงกันแน่
ที่หลวงพ่อได้โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้ฮะเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวัด
ตำบลหนองแคอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ
จริงที่ตัดสินใจ
โพสต์เฟซบุ๊คที่ส่วนตัวนั้นเนี่ย
จริงมันเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงตลอดระยะเวลา

ที่อาตมาเองก็ไม่เคย
ไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะต้องมาพูดถึง
ประเด็นอะไรต่างที่มันเป็น
ข้อพิพาทหรือว่าความขัดแย้งของชุมชน
โดยเฉพาะเป็นข้อพิพาทระหว่างชุมชนกับวัดเองเนี่ย

อย่างอัตมาเองเป็นเป็นพระเนี่ย
ก็ไม่ได้ต้องการที่จะสะท้อนออกไปในเชิงลักษณะ
มุมมองของการ ทำลาย
หรือทำร้ายกันระหว่างคนในชุมชนหรือองค์กรในชุมชน

ชี้แจงในประเด็นที่มันเกิดขึ้นและหลายอย่าง
อย่างน้อยก็เพื่อเป็นการปกป้อง

ปกป้องสิทธิหน้าที่ของ

หลักๆก็คือเพื่อที่จะปกป้อง
ตัวเราให้พ้นจากการถูกกล่าวหาว่า อ่า
มีความผิดโดยการกล่าวร้าย

มันไม่ได้มีมูลเกิดขึ้น

มันเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นสะสม

การที่ได้มาทำหน้าที่

เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยนะครับ

ปัจจุบันท่านอายุสามสิบสามปีนะครับสิบเอ็ดพันศานะครับ

แล้วก็ย้ายมาจำวัดจำพรรษาที่วัดบ้านเกิด
หลังจากไปบวชไปเรียนอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมฮะ
ปัจจุบันท่านเป็นนักวิจัยและอาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาวิชาพระพุทธศาสนา ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์ศรีสะเกษด้วย
ท่านก็ย้ายกลับมาจำวัดที่ วัดเพมาศ ก็ตั้งใจว่าจะมาอยู่ที่วัดบ้านเกิด นะฮะ
มาเมื่อปีสองห้าหกศูนย์ใช่ไหมครับผมได้คุยกับทางทางท่านเจ้าวาดนะฮะก่อนที่จะเข้ารายการนะครับเผื่อให้อาจารย์จตุรงค์ได้ได้ดูตรงนี้ด้วยกันด้วยนะฮะ
คือ จ้าวาดวัดเพียมาศท่านบอกว่า วัดเพียมาศความจริงแล้วเก่าแก่เป็นร้อยปีใช่ไหมครับหลวงพ่อ
แต่ไม่มีเจ้าวาดวัดตั้งแต่พศ๒๕

สิบกว่าปีนะฮะ พระมหาตะวันท่าน
กลับมาจำวัดที่วัดเพียมาศวัดบ้านเกิดเนี่ย
เมื่อปีสองห้าหกศูนย์ ซึ่งท่านก็ยังไม่ได้เป็นเจ้าวาดวัดหรอกนะฮะ
ตอนนั้นก็ไม่มีเจ้าอาวาสใช่ไหมครับที่วัดมีพระกี่รูปฮะ
ณขณะนั้นอ่าห้าหกรูปบ้างเก้ารูปเจ็ดรูป

ซึ่งวัดที่มีเจ้าวาดต้องมีพระกี่รูป
ไม่จำเป็นมีเจ้าอาวาสรูปเดียวก็ยังมีมาแล้วเลย
ก็มีได้ อ่าก็มีได้นะฮะ มีได้

ทางเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัด

ดูจากเรื่องของ คุณสมบัติต่างนานาแล้วก็เลยแต่งตั้งพระมหาวัน
ท่านเป็นจ้าวาดวัดก็เป็นตั้งแต่ปีหกสี่จนถึงปัจจุบัน
ใช่ไหมฮะอ่าลักษณะเป็นอย่างนี้ทีนี้
ปัญหาเท่าที่ผมฟังเนี่ยก็คือพระมหาตะวันท่านบอกว่าอย่างนี้นะฮะ
คือทางผู้นำชุมชนถ้าฟังอยู่เนี่ยผมพร้อมที่จะให้พูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ
จะได้ฟังสองฝ่ายนะฮะแต่เจ้าวาดวัดเพียมาศรูปปัจจุบันเนี่ยท่านบอกว่า
ตอนที่ท่านเข้ามาถึงในปีหกศูนย์เนี่ยเนี่ยระหว่างนี้ยังไม่ได้เป็นเจ้าวาดหรอก
พบว่ามันมีความผิดปกติเกิดขึ้นเกี่ยวกับการบริหารจัดการวัดเพราะมันเป็นศูนยากาศไม่มีเจ้าอาวาส
มันเป็นยังไงฮะหลวงพ่อลองเล่าให้ฟังหน่อย
จริงต้องเท้าความถึงต้นต่อสาเหตุของปัญหา ซึ่งเป็นช่วงสุญญากาศทางการบริหารจัดการงานของวัด
คือวัดไม่มีเจ้าอาวาส โดยในสถานะของทางกฎหมายวัดก็คือนิติบุคคล
เจ้าอาวาสก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้กระทำการแทนนิติบุคคลเนี่ย
จะต้องมีอำนาจบริหารงาน ภายในอะไรต่างโดยเฉพาะในเรื่องของธุรกรรมการเงินก็ดีหรืออะไรต่าง
อันนี้คือคือเป็นหนึ่งในหน้าที่ ครับ จริงๆเนี่ยแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อเป็นช่วงที่วัดไม่มีผู้นำที่เป็นเจ้าวาดเป็นกิจลักษณะ
ก็เป็นการเปิดช่องทางให้กับทาง อันนี้คือต้องต้องต้องต้องพูดทำความเป็นจริงว่าเป็นกลุ่มอิทธิพลทาง ท้องถิ่นชุมชนการเมืองผู้นำ ต่างๆที่เกิดขึ้น
โดยในทางชุมชนของอาตมาเองก็มีการแต่งตั้งกลุ่มบุคคลที่ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการบริหารจัดการงานของวัด
หรือไม่ได้คุณสมบัติในการเป็นคณะกรรมการวัดขึ้นมาดูแลกิจการงานของวัด
ซึ่งคุณสมบัติเบื้องต้นก็จะต้องเป็นผู้ที่ไม่มีประวัติในเรื่องของการคดโกง
เป็นผู้ที่ เชื่อถือได้เป็นที่เคารพของคนในชุมชนอะไรต่างเนี่ยจะต้องขึ้นมาเป็นกรรมการ
แล้วหนึ่งในนั้นถ้าเป็นคณะกรรมการในเรื่องของการเบิกถอนบัญชีของวัด
กฎหมายจะต้องให้เจ้าอาวาส เป็นผู้ที่มีอำนาจทุกครั้งในการเบิกถอนแล้วก็วัยยาวัจกร
แต่ในช่วงเวลานั้นในช่วงศูนยากาศเนี่ยวัดมีบัญชี อ่าช่วงศูนยากาศวัดมีบัญชี
เป็นบัญชีเก่า ตั้งแต่ หลายสิบปีเป็นบัญชีแต่ในสมัยแต่ก่อนเนี่ยเรียกว่าเป็นบัญชีร่วม
ก็คือเป็นบัญชีร่วมเปิดขึ้นมาเป็นบัญชีแฝงเพื่อใช้ชั่วระยะเวลาที่วัดยังไม่มีเจ้าอาวาสโดยสมบูรณ์
คือมีบัญชีชื่อบัญชีวัดเพียมาศ
ชื่ออ่าชื่อว่าเงินบัญชีวัดพิยมาศแล้วก็เป็นชื่อของกลุ่มบุคคล
แล้วจะมีชื่อของคนอยู่สามคน เป็นคณะกรรมการวัด ซึ่งก็เป็นคณะกรรมการวัดที่เป็นคณะกรรมการตกทอดกันมาในช่วงสุญญากาศนี่แหละ ใช่ครับ
แล้วทีนี้คือยังไงฮะปัญหาก็คือพอเงินเข้าออกวัดทำบุญผ้าป่ากระถิ่นชาวบ้านมาทำบุญ เขาเข้าบัญชีนี้ไหมฮะ
จริงๆพระไม่ได้ติดใจในเรื่องของบัญชี ด้วยซ้ำว่าบัญชีนั้นจะพระจะเป็นผู้มีส่วนในการเบิกถอนใช้จ่ายในการบริหารจัดการงานของวัดได้ไหม

จริงเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่ทางเจ้าวาดเองเนี่ย
ถ้าทางกฎหมายไม่ให้สถานะในการเข้าไปยุ่งวุ่นวาย
เกี่ยวกับเรื่องของสถานะทางการเงินของวัดเนี่ย
พระก็ไม่ได้ไปติดใจที่จะต้องเข้ามามีบทบาทในการดูแล
ของของเงินของอะไรต่างที่เป็นสมบัติของวัดเนี่ย

แต่ทีนี้พอเมื่อมีเจ้าอาวาสเนี่ย
จะต้องมีบัญชีวัดเป็นส่วนกลางให้ถูกต้องตามกฎหมาย

พระก็เลยถึงได้ไปเปิดบัญชีให้ถูกต้องตามกฎหมาย
เป็นบัญชีวัดขึ้นมาเป็นบัญชีกลาง

บัญชีเก่าเป็นบัญชีที่สถานะทางกฎหมายจะเป็นบัญชีโมคียะ
ก็คือเมื่อมีความสมบูรณ์เกิดขึ้นก็กลายตกเป็นโมคะ

ก็ปกติก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรปกติสักอย่างเรื่องนี้

ก่อนที่จะถ่ายงานจากอีกคนมาสู่อีกคนเนี่ย

ต้องไล่จนไปถึงสมเด็จพระสังฆราชแหละ

ถ้ามีใครสักคนตายชั้นบนต้องมารับภาระต่อ
สมมุติเจ้าคณะตำบลตายเอาอำเภอก็ต้องมารับภาระต่อ
อำเภอตายจังหวัดก็ต้องมารับต่อมัน
มันจะต้องมันต้องสอบกลับไปได้

ไม่มีใครดูแลสำนักพุทธต้องเข้ามาดูแล
หรืออย่างถ้าท่านเจ้าวาดรูปปัจจุบันที่ท่านเพิ่งได้รับการแต่งตั้งเมื่อปีหกสี่ท่านบอกท่านไม่ติดใจ ก็เนี่ยถึงบอกว่า
ท่านบอกท่านไม่ติดใจสิบกว่าปีไม่เป็นไรแต่ว่า
ถ้ามันส่งมอบดีตั้งแต่แรกก็จะไม่มีปัญหานี้

ผมไม่อยากจะไปเท้าความว่าคนไหนตายคนไหนอยู่

ถ้ากระบวนการในการส่งมอบวัดที่ดีมาก่อน

แต่ถ้าเพราะเอิญการส่งมอบไม่ดีพอก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
แล้วอย่าลืมว่าการจะส่งมอบไม่ส่งมอบมันผิดสังเกตตั้งแต่ สิบห้า ปี
การที่สิบห้าปีไม่มีเจ้าอาวาสเนี่ย
มันแสดงถึงว่าในอดีตที่ผ่านมา
ผู้บังคับบัญชาเจ้าคณะปกครองเขาเนี่ยจตจอเจ้าคณะอำเภอ
เจ้าคณะตำบลจังหวัดมีความใส่ใจดูแลแก้ปัญหาแค่ไหน

แล้วโดยในอำนาจแล้วเนี่ยผู้นำชุมชน
สามารถที่จะเข้ามาดูแลวัดในช่วงไม่มีเจ้าอาวาสได้ไหม
หรือ มันปัญหาที่เกิดขึ้นณปัจจุบันอาจารย์จตุรงค์เดี๋ยว

โดยเฉพาะการทำงานของจ้าวาดวัดรูปปัจจุบัน

จะรื้อสาราการประเรียนเพื่อสร้างเพื่อบูรณะใหม่

แจ้งความไปเอาตำรวจมา
จะจับเข้าห้องคุมขังเพื่อหวังให้ถอดผ้าเหลืองจะศึกอย่างนั้นเลย
มันเกิดอะไรขึ้นอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะ
เรื่องของวัดเพียมาศที่ตำบลหนองแคร์อำเภอราศรีสลัยจังหวัดศรีสะเกดนะครับ
อย่างที่ไล่กันมาในช่วงต้นนะครับต้องขออนุญาตถามทางท่านเจ้าวาดวัดต่อนะฮะ
เพิ่มเติมนะครับที่หลวงพ่อได้โพสต์เอาไว้เนี่ยในเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊คชื่อหลวงพี่ตะวันปัญญาชนก้นบาทนะบอกมันมีชุมชนไหนไหม
ที่ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยอบตเลขานายกอบตกลุ่มบรรดาผู้นำโอ้โหไล่หมดเลย
บอกกรรมการที่กินเงินวัดไปแจ้งตำรวจมาจับเจ้าวาด ปลุกระดมชาวบ้าน
เหมือนกับต้องการจะให้เจ้าวาดเนี่ยพ้นจากวัดเนี่ยปัญหามันเกิดจากอะไรฮะ
ถ้าฟังจากอ่านเรื่องในอดีตย้อนหลังช่วงศูนยากาศเจ้าวาดเขาต้องมาดูแลอะไร
หลวงพ่อบอกไม่ติดใจแต่ณขณะนี้เนี่ยมันมีปัญหาตรงไหนยังไงฮะ ก็
เจริญพร ต้อง นำเรียนปัญหาที่ว่ามันเป็นปัญหาเรื้อรังมาตลอดระยะเวลา
เป็นสิบปีตั้งแต่ที่อาตมามาบริหารจัดการงานในวัด ครับ
คือมันเป็นปัญหาเรื้อรังกันมาระหว่างขอบเขตอำนาจของทางชุมชนกับทางวัด
ว่าเวลาพระจะทำอะไรก็คือเรามีการประชาคมประชุมอะไรต่าง
แต่ว่าเหมือนกับว่า ทางกลุ่ม ของผู้นำเนี่ยจะไม่ค่อยยอมรับในเรื่องของมติส่วนใหญ่
จะถือมติส่วนน้อยโดยให้อำนาจว่าเป็น กลุ่มคณะ กรรมการหรือผู้นำ
ในการ ไม่ไม่ให้ทางวัดเนี่ยในการดูแลบริหารจัดการบูรณปฏิสังขรณ์
หรือมีการก่อสร้างพัฒนาวัดในทางที่ดีขึ้น
อย่างล่าสุดคือเรื่องสาราการประเรียน

อันนี้เรื่องแตกหักเลยท่านเจ้าวาดบอกคืออยากทางเจ้าวาดทางท่านเจ้าวาดอยากจะรื้อ แล้วสร้างใหม่
คือจริงเนี่ยอาตมาไม่ได้ตั้งใจว่าจะลื้อ
คือมีการบูรณปฏิสังขรณ์ มีการบูรณะมาแล้วเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย
หมดไปสองสามแสนเพื่อที่จะทำให้กุฏิเป็นที่อยู่ของพระ
ซึ่งมีหลังเดียวมีแค่หลังเดียวทั้งวัด
เป็นสาราการประเรียนที่ทำทั้ง ลงสังฆกรรมของสงฆ์ด้วย
ทำกิจกรรมอะไรต่างต่างแล้วก็เป็นที่อยู่ของพระด้วย ครับ
ในส่วนนี้เนี่ย อายุการใช้งานของโครงสร้างนี่คือนานมากๆ
ตามคลิปที่ที่ส่งให้ที่ว่ามันมีฝนตกทีพระเนรต้องย้ายกันที
ฝนตกทีพระเนรต้องย้ายกันทีพระเนรต้องไปอยู่กลางกฎ
กลางเต็นต์ตามร่มไม้ตามมุมสาราตาม
แล้ววัดเราทำเองไม่ได้เหรอเราไม่มีอำนาจในการทำเองเหรอฮะ
ก็จริงจริงอะ อย่างอัตมาเนี่ยคือเวลาจะทำอะไรเนี่ย
ต้องปรึกษาทางพระผู้ใหญ่ว่า ครับ อ่ากับผมอัตมาจะทำส่วนนี้ส่วนนี้
เพื่อที่จะ ให้พระเนรได้อยู่

อย่างหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภออะไรอย่างนี้
พระผู้ใหญ่ในที่อื่นที่ท่านมีประสบการณ์ในการบริหาร

ว่าเราสามารถที่จะทำทำอย่างนี้ได้ไหม

พระเนี่ยไม่เคยก้าวล่วงในในในเรื่องของชุมชน
พระจะให้ความ เคารพในในสิทธิ์ในเสียงของ
ไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะตรงนี้คืออะไรฮะคือคือหมายว่าถึงไง
ทางทางผู้ใหญ่เขาไม่ให้ทำหรือว่าทางชาวบ้านไม่ให้ทำหรือว่าอะไรยังไงฮะ
คือมีผู้ใหญ่แล้วก็ชาวบ้านส่วนหนึ่งเอาแค่ว่าชาวบ้านแค่ส่วนที่เป็นผู้ที่
เสียผลประโยชน์จากจากเคยดูแลกิจการงานเงินของวัดมาก่อน
มีแค่หยิบมือเดียวถ้าไปเทียบกับสัดส่วนของชาวบ้านทั้งหมด ที่สนับ คือท่านเจ้าวาดกำลังจะบอกว่า
ถ้าเกิดจะลื้อจะสร้างจะทำอะไรในวัดปกติจะต้องไปผ่านเขาอย่างนี้เหรอฮะ
คือธรรมเนียมปฏิบัติเขาบอกแบบนั้นว่าพระมีหน้าที่ในการแบบอยู่เฉยเวลาเขาจะทำอะไรเนี่ยให้เป็นหน้าที่ของทางผู้นำ
นั่งคุยกันตำรวจมานี่คืออะไรฮะคือ
วันวันที่จะมีการบูรณะเพื่อที่จะนำหลังคา ที่อาตมาเพิ่งรีโนเวทไป บูรณปฏิสังขรณ์ไปเมื่อสองปีที่แล้ว
มาทำกุฏิหลังเล็กเอาหลังคาเพราะว่ามันอยู่กันไม่ได้เพราะว่าโครงสร้างมัน ทรุด แล้วทำไมแล้วทำไมตำรวจต้องมาคือ
ก็ว่าเขาว่าอาตมาทางผู้นำว่าอาตมาไปทำลายทรัพย์สินของวัดจริงวันนั้นอาจจะเอาหลังคาที่เป็นหลังคาใหม่ที่อาตมาเพิ่งเปลี่ยน
เอามาทำ กุฏิหลังเล็กๆให้พระท่านได้อยู่ คือพอเจ้าวาดวัดจะบูรณะจะทำเรื่องของศาลาการประเรียนใหม่ไปรื้อหลังคา ทาง
ชาวบ้านส่วนหนึ่งเขาไม่เห็นด้วยแต่เจ้าวาดวัดยืนวัดชาวบ้านส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
พอไปลื้อหลังคาปุ๊บก็เลยถูกผู้นำชุมชนไปแจ้งความว่าเจ้าอาวาสวัดทำลายทรัพย์สินของวัด
ผมจริงจริงถ้าตอนแรกผมคงจะต้องตอบว่าผมไม่ทราบอะนะแต่เพราะเอิญตอนนี้ผมทราบแล้วก็คือ
คุณอยู่กันมาขนาดเนี้ยสิบกว่าปีพระไม่มีที่ซุกหัวนอนเพราะฝนตกเนี่ย
คุณเป็นชาวบ้านคุณไปชุมชนคุณไม่มีความละอายกันบ้างหรือครับผมฝากไปยังกล้องเลย
ผมฝากไปยังผู้ใหญ่เลยช่วยมาชี้แจงด้วยคุณไม่เห็นคลิปเหรอว่าเวลาฝนตกมันนอนไม่ได้
นี่นี่เห็นไหมที่กลางร่ม ผมก็เลยงงมากว่าแล้วชาวบ้านอะ ที่ออกมาต่อต้านการซ่อมแซมเนี่ย
คุณเป็นอะไรกันเออถ้าก็แบบว่ากุฏิซ่อมให้มันหรูทำให้มันเลิศ
ถ้าอย่างนั้นคุณจะเอาผิดเขาก็เอาไปแต่เนี่ยเขาซุกหัวนอนไม่ได้อะ
ซุกหัวนอนไม่ได้มันไม่ใช่ความผิดพระนะคุณมันเป็นความผิดชาวบ้าน
ผมบอกเลยผมกล้าพูดฟันเลยว่าตอนนี้เป็นความผิดพวกคุณ
คุณปล่อยให้พระมาอาศัยอยู่วัดนี้โดยที่ซุกหัวนอนไม่ได้เพราะฝนตก
ผมว่าอันนี้ความผิดใครอาจารย์ให้ผมพูดเลยนะ
เจ้าคณะปกครองเจ้าคณะปกครองคุณไม่สนใจพระผู้น้อยเหรอ
อยู่กับสภาพอย่างนี้สองชาวบ้านคุณถือบัญชีไว้
คุณปล่อยปะละเลยได้ยังไงสามข้าราชการสำนักพุทธ
คุณรู้ไหมเนี่ยเวลาฝนตกพระไม่มีที่ซุกหัวนอน
ถามว่าทั้งหน่วยงานทั้งชาวบ้านทั้งผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
พวกคุณเป็นอะไรกันหมด อาจารย์แล้วปกติถ้าเกิดทางวัด
วัดไหนก็แล้วแต่เขาจะทำอะไร มันต้องทำได้สิ
ต้องต้องขอมติต้องขอ แล้วถามว่าแล้วอย่างนี้ผมถามให้คนไทยทั้งประเทศ
ช่วยกันตัดสินครับอย่างนี้สภาพเบอร์นี้ยังต้องขอมติเหรอฮะ
สภาพแบบไม่มีที่ซุกหัวนอนเพราะฝนตกเนี่ย
ยังจะต้องขอมติกันอีกเหรอ แต่โดยหลักทั่วไปแล้ว
ถ้าเขาจะทำอะไรในวัดเจ้าวาดวัด เขาคุยกันในวัด อำนาจอำนาจมันอยู่ที่เจ้าอาวาส
แล้วก็คุยกับกรรมการกรรมการ คุยในวัดกรรมการวัด
เพื่อให้มันมีความถ่วงดุลใช่แต่ไม่ใช่ถ่วงกันซะจนมันถ่วงความเจริญแบบนี้
การมีกรรมการวัดเพื่อถ่วงดุลอำนาจเจ้าอาวาสในบางเรื่อง
ไม่ให้ท่านรู้แก่อำนาจเกินไปแต่ไม่ได้หมายความ
จะถ่วงความเจริญเงินเบอร์นี้ต้องแยกแยะนะครับว่าถ่วงดุลกับถ่วงความเจริญในฐานะกรรมการเนี่ย
ครับอ่าคือที่ผมคุยกับท่านเจ้าวาดเนี่ยท่านเจ้าวาดก็เลยบอกว่ามันหนักข้อถึงขั้นถูกแจ้ง
ตำรวจมาให้มาตรวจสอบจะ จับเอา ซึ่ง ซึ่งผมก็งงตำรวจ ที่เสนอหน้ามาในในคลิปผมงง
คุณมาได้ยังไงอำนาจคุณเหรอคุณผมถามหน่อยคุณมีสิทธิ์มาจับใครอืม
คุณมีหมายจับเหรอ คุณจะมาจับพระศึกคุณมีหมายจับเหรอสองพระแล้วก็ทำผิดซึ่งหน้าเหรอ
เออแต่พระถ้าเสพยาบ้าเสพสีกาผมจะไม่มีปัญหาเลยเหมือนกัน
ถ้าตำรวจจะมาแต่นี่คือถามว่าเรื่องนี้แบบเป็นเรื่องแบบแพ่งสุดเลยนะ
ไม่ได้มีอะไรความผิดเกี่ยวกับอาญาเลยนะแต่คุณจะมาจับพระศึก
จะมาไล่พระศึกผมได้บอกว่าเฮ้ยบ้านป่าเมืองเถื่อนเหรอ
ก็เลยตำรวจก็เลยไม่ได้ไม่ได้แจ้งความข้อหาอะไรยังไงใช่ไหม
ในเสียงในโทรศัพท์ตอนที่ตำรวจคุยน่ะ
เจ้าคณะจังหวัดกับผอสำนักพุทธอุตส่าห์โทรมาเคลียร์กับตำรวจ
ให้เข้าใจว่าเฮ้ยจริงเรื่องบางเรื่องมันเป็นอำนาจของเจ้าอาวาส
กรรมการมีสิทธิ์แค่ในการตรวจสอบดูแล

แต่เขาก็ยังไม่รู้ตัวไงฝัดตำรวจจะฉลาดได้จากการฟังเสียงไอ้โทรศัพท์เนี่ย

ผมขออนุญาตพักครู่เดียวนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนพักผม
ผมขอสายตรงนี้นิดเดียวก่อนทางว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์นะฮะ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมตอนนี้ท่านเป็นทนายความ
เป็นที่ปรึกษาของทางนายกสภาธนายความแห่งประเทศไทยด้วย

ว่าตรงนี้จะเข้ามาช่วยเหลือในการตรวจสอบยังไงได้บ้าง

เรื่องราวเบื้องต้นตรงนี้เนี่ยจะจะช่วยประสานให้มีการไปตรวจสอบ
หรือว่าให้ดูแลเรื่องของการบริหารจัดการทางวัดตรงนี้ได้ยังไงบ้างไหมฮะ
ครับคือคือในเบื้องต้นผมได้ประสานยุติธรรมจังหวัดนะครับ
แล้วก็ในจังหวัดตอนนี้ได้รับทราบแล้วนะครับ
มีการแจ้งให้ผมทราบมาเมื่อเช้านี้นะครับ
ก็แล้วก็มีการลงพื้นที่ในการที่จะพูดคุยแล้วเดี๋ยวอาจจะไปพบกับทางเจ้าวาด
เรื่องนี้ผมขออนุญาตพูดสั้นนิดเดียวแล้วกันนะครับ
ในเรื่องของข้อกฎหมายเนี่ยนะครับโดย
โดยหลักปฏิบัติเนี่ยเจ้าวาดนะครับร่วมกับคณะกรรมการมีอำนาจในเรื่องของการที่จะ ตัดสินใจในการที่จะดำเนินการอย่างไร
ในเรื่องเกี่ยวกับการใช้จ่ายเรื่องของเงินภายในวัด
แต่ในประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องการที่จะต้องธนุบำรุงหรือซ่อมบำรุงเนี่ยนะครับ
ก็อยู่ในดุลพินิษฐ์ของทางเจ้าวาดเองนะครับ
เช่นบอกว่าฝนตกหลังคารั่วเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับปรุงเรื่องทั้งหลายเหล่านี้นะครับ
แต่ว่าการที่จะมีการกล่าวหากันในทางอาญาเนี่ย
ผมขออนุญาตฝากไว้นิดนึงครับว่าถ้าเราได้พูดคุยเจรจาไก่เกลี่ยซะก่อนเนี่ย
หากสมมุติเราไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วเนี่ย
มันก็จะมีปัญหาเรื่องของการแจ้งความเท็จก็ได้
หรือทำให้บุคคลต้องรับผิดในทางอาญาก็ได้
ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ให้ดีนะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้นะครับเอ่อ
ให้ทางหน่วยงานของราชการนะครับจะเป็นสำนักพุทธก็ตามเนี่ยนะครับ
เป็นคนกลางในการที่จะพูดคุยเรื่องนี้เนี่ยผมว่ามันจะมีออกที่ดีฮะ
แล้วก็ได้พูดคุยกับทางยุติธรรมจังหวัดแล้วคงจะหาแนวทางในการ
ช่วยเหลือแก้ไขตรงนี้ต่อไปครับคุณอุ๋ยครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านครับขอบพระคุณนะฮะที่ได้ประสานงานให้นะฮะขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาเนี่ย ผู้ใหญ่บ้าน ในพื้นที่ของวัดเพียมาศนี่แหละ
บอกกับผมว่าเดี๋ยวจะคุยกันในรายการเกี่ยวกับเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้น
พักครู่เดียวฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังฮะ เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับเราคุยกันอยู่นะฮะในเรื่องของวัดเพียมาศที่ท่านเจ้าวาดวัดต้องโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่ามีปัญหากับผู้นำชุมชนในพื้นที่
จะรื้อจะปรับปรุงสาราการประเรียนของวัด แล้วทางผู้นำชุมชนบอกมีชาวบ้านส่วนหนึ่งไม่เห็นด้วยถึงขั้นไปแจ้งความอะไรกัน
เจ้าวาดวัดยืนยันว่าได้ถามกรรมการวัดถามชาวบ้านถามชุมชนก่อนแล้วใช่ไหมก่อนจะทำ
คือการบูรณปฏิสังขรณ์หรือการรื้อถอนวัดเนี่ย ตลอดระยะเวลา สามสี่ ปีที่อาตมามาอยู่คือคุยกันตลอดประชุมกันไม่ต่ำกว่า ห้า หก เจ็ด ครั้งในเรื่องของการบูรณปฏิสังขรณ์เฉพาะในส่วนของการ การการพัฒนาในส่วนนี้

อยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ถึงขนาดว่าต้องปิดวัดไปเลยอะไรประมาณนี้ จริงๆมันมัน อ่าเป็นเป็นคำพูดที่ที่ที่รุนแรงหน่อยจริงๆเนี่ยถ้าวัดอยู่ได้ชุมชนก็อยู่รอดวัดเจริญชุมชนก็เจริญ โอ้อย่างนี้เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตฟังทางผู้ใหญ่บ้านเขาหน่อยผู้ใหญ่บ้าน ที่บ้านเพียมาศนะครับ คุณอมรศักดิ์อินทมาศนะฮะเป็นผู้ใหญ่บ้าน

เป็นในฐานะเป็นผู้ใหญ่บ้านก็คือเป็นเป็นหน้าที่แค่กำกับดูแลเฉยๆเพราะว่าเขามีคณะกรรมการที่แต่งตั้งกันไว้ก่อนแล้วทั้งสามท่านซึ่งขณะ นี้ก็ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ดำเนินการใช้ชีวิตตามปกติอยู่ ก็ไม่มี อะไรครับ อ่า ไม่ ไม่เคยไม่เคยว่าเอาต้องเอาเงินที่เข้ามาทำบุญที่วัดแล้วไปฝากไว้ที่บ้านผู้ใหญ่เซฟของผู้ใหญ่อะไร

ของที่ประชุมนะครับ ว่าเงินบางส่วน ให้เก็บไว้บ้านผู้ใหญ่บ้านเป็นเงินฉุกเฉินถ้ามี ธุระหรือว่ามีภารกิจจำเป็นอะไรที่ต้องใช้ ในวัด แล้วก็ในหมู่บ้านในชุมชนก็ตามเนี่ยสามารถที่จะเอาเงินส่วนนี้มาใช้ ซึ่งเงินสดส่วนเนี้ย ผมเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านผมไม่ ผมไม่ได้จำเป็นต้อครับงเอามาไว้เพราะว่าเป็นเป็นมติของที่ประชุม ที่ ท่าน เยอะ เยอะเยอะไหมฮะ

สาราการประเรียนอะไรตรงนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
คือต้องขออนุญาตเมื่อกี้ผมดูข่าวแป๊บหนึ่งอะเนาะ
ในส่วนของที่ทางท่านอาจารย์จตุรงค์เนาะขออนุญาตนะครับ

แล้วเราก็ได้ดำเนินการซ่อมแซมไปเรียบร้อยแล้ว
บูรณะซ่อมแซมภาพเนี่ยมันกี่ปีแล้วท่าน
ภาพที่เราดูนั่นคือภาพเมื่อสี่ปีที่แล้วอย่างนี้เหรอฮะ

แล้วก็ณขณะนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ย้อนไปหลังไปสองปี
กุฏิหลังนี้ได้มีการบูรณะซ่อมแซมไปแล้วบางส่วนก็คือ
ในส่วนของหลังคา
แล้วก็ฝ้าเพดานด้านบนนะครับก็ใช้งานได้ปกติ
จะมีชำรุดซุดโทรมบ้างในส่วนของพื้นซึ่งเป็นพื้นไม้
ครับแล้วก็ขอบประตูหน้าต่างซึ่งเป็นเรื่องปกติของไม้
ซึ่งในขณะนั้นที่เราบูรณะซ่อมแซมท่านเจ้าวาดก็ยังเป็นเจ้าอาวาสอยู่
แล้วก็งบประมาณมันมีอยู่แค่นั้นเราก็ดำเนินการซ่อมแซมได้แค่นั้น
หลังจากนี้เราก็ยังมีแผนที่จะพัฒนาแล้วก็บูรณะซ่อมแซมต่อ
ซึ่งมันยังขาดปัจจัยอีกเยอะพอสมควร
แล้วย้อนหลังมาสามสี่ปีเนี่ยที่มันไม่มีงบประมาณ
ไม่มีอะไรที่มาซ่อมแซมต่อเติมก็เพราะว่ามันมีเรื่องโควิดเข้ามาเกี่ยวข้อง
แล้วยังไง ผู้ใหญ่บ้านถึงไปต้องไปแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจอะไรตำรวจมาอะไรกัน

ซึ่งมีการประชาคมแล้วเกี่ยวกับการทางวัดจะจะจะดำเนินการบูรณะไม่ใช่เรียกว่าบูรณะ
เป็นการลื้อถอนกุฏิอาจจะลื้อเลยที่ว่าลื้อครับอ่า
จะลื้อครับครับซึ่งก่อนหน้านี้สองปีเนี่ยก็มีการบูรณะไปแล้วที่ครับ
ที่ผมพูดไปแล้ว ทำการลื้อ พี่น้องก็แบ่งเป็นสองฝ่าย อ่าทีนี้จะลื้อ
มีเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับในมติที่ประชุมณขณะนั้นณวันนั้น
ก็ยังไม่มีมติที่สรุปชัดเจนว่าให้ลื้อหรือไม่ลื้ออืม
จนเป็นมติว่าให้รอหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่รู้ข้อมูลเรื่องโครงสร้าง
กุฏิสาราหลังนี้จริงจริงว่าสมควรที่จะลื้อจริงจริงไหมเพราะว่า เนี่ย
รู้สึกผูกพันกับกุฏิหลังเนี้ยเพราะว่าเขาร่วมกันสร้างมาเขาก็เลยเสียดาย
แต่ว่าถ้าจำเป็นที่จะลื้อจริงก็อยากให้มีหน่วยงานส่วนกลางจริงเข้ามาตรวจสอบ
โครงสร้างจริงจริงว่ามันจำเป็นที่จะลื้อชาวบ้านก็เข้าใจแต่ว่า
หลังจากที่ประชุมครั้งนั้นที่ยังไม่ได้ข้อสรุปก็ทางท่านเจ้าวาดทางวัดก็ได้นำเครื่องจักร
เข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะดำเนินการลื้อถอนชาวบ้านบางส่วนเห็นเห็นเครื่องจักร
ก็เลยครับอ่าก็เลยประสานผมก็เลยแนะนำว่าที่อยู่ในพื้นที่ก็เลยแนะนำว่าอย่างนั้นเอา
ไปติดต่อทางเจ้าที่ตำรวจดีไหมเพื่อมาระงับเหตุเพราะว่าในขณะนั้นน่ะ
มีพี่น้องสองฝ่ายมีมีการใช้วาจาที่ไม่สุภาพ
ผู้ใหญ่ฮะเดี๋ยว ครับผม เดี๋ยวเวลาเวลาผมจะหมดก็คือพอพอเจ้าวาดอ่า
ผู้ใหญ่บอกพอเจ้าอาวาสไปไปรื้อก่อนทั้งทั้งที่มีมติว่าให้รอก่อน
ก็เลยต้องให้ตำรวจมาดูแลไว้เป็นหลักฐานไว้ก่อนตรงนั้นใช่ไหม
การแจ้งจับนะครับไม่ได้เป็นการแจ้งจับ เป็นการลง ไม่ใช่แจ้งจับ
บันทึกประจำวันทีนี้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจครับคนมาไกลเกลี่ย
ทีนี้ท่านเจ้าวาดบอกว่าต้องการให้ทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยอยู่เป็นที่ปรึกษาหรือดูแล
ไม่ใช่เข้ามาก้าวไก่การบริหารจัดการวัดของจ้าวาดวัดตรงนี้ผู้ใหญ่จะว่ายังไง
ผมยินดีมากที่จะที่จะให้ท่านดำเนินการกิจการเพราะเป็นหน้าที่ของท่านอยู่แล้ว
ครับเราเนี่ยเป็นที่ปรึกษาผมแค่ทำงานในส่วนของส่วนราชการส่วนรวมก็หนัก
หนาพอแล้วยินดีมากมากเลยที่ครับไม่มีอะไรเลยนะพูดจริงจริงก็คือทางวัดชุมชนเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นยืนยันนะฮะว่าเราอยู่ร่วมกันได้อย่างอย่างสงบสุขนะ
ผมไม่มีอะไรเลยครับผมไม่มี อาจารย์จตุรงค์สุดท้ายจริงมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ชาวบ้าน เห็น บอกว่าชาวบ้าน มีความผูกพันกับศาลามากนะครับถ้าจริงๆอยากให้ ทุก คนลงพื้นที่นะครับ
โหผูกพันมากเลยครับศาลาถึงสวยงามและดูดีมากเลยนะ อ่า
ผูกพันผูกพัน ท่านต้องลงพื้นที่ดูครับท่านต้องลงพื้นที่ดูก่อนนะครับ
ถึงจะพูดได้ครับ นะครับ แต่เอาเป็นว่าณขณะนี้ ถือว่าเข้าใจเข้าใจตรงกันนะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านไม่ได้แจ้งจับ ถ้ามันผูกพันขนาดนี้สภาพศาลาคงไม่สวยขนาดนั้นหรอกครับ
ครับนี่ช่วยกันได้สภาพแค่นี้อะครับ ท่านอาจารย์ ต้องดูข้อมูลเยอะกว่านี้นะครับ

ยังไงก็ขอให้ได้พูดได้คุยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
ท่านเจ้าวาด ผู้ใหญ่บ้านยืนยันนะยืนยันตรงนี้นะฮะ อ่าว่าตอนนี้ส่งมอบอำนาจทั้งหมดให้กับ ยินดีครับ ยินดีครับยินดี
ท่านเจ้าวาดวัดดำเนินการจัดการนะฮะ ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ครับขอบคุณจริงครับเวลาหมดจริงๆ
ว่าทุกอย่างจะหาข้อยุติได้ด้วยดีนะครับ

พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี